นี่รอดูอยู่นะตอนแรกว่าเรื่องประชุมร่วมแปดพรรควันนี้
โอ้โหเมื่อวานนี้คือมีความเคลื่อนไหวเยอะเลย
ไปที่รัฐสภาแล้วจู่สิบเอ็ดโมงยกเลิก
กเลย เอ๊ะสัญญาณแบบนี้แพแตกไหมอะ
หลายคนดูอยู่หลายคนก็ถามว่ามันเป็นสัญญาณแปลกหรือเปล่า
ดังนั้นค่ะเรื่องนี้เนี่ยเราไปถามทางนักวิชาการ
ถามอาจารย์ด้านนิติศาสตร์ รัฐศาสตร์หน่อยละ กันค่ะคุณผู้ ชมหลังจากที่พรรคก้าวไกลนะครั

ที่สุโขทัยธรรมาธิราชเนี่ยก็เปิดเผยกับไทยรัฐทีวี
อันนี้อาจารยุทธพรย้ำนะมุมมองส่วนตัวของผมนะ
ผมยอมรับว่าเห็นสัญญาณแพร่แตก
เห็นสัญญาณเรือแตกของแปดพรรคร่วม
เพราะว่าการจับคั่วรัฐบาลของพรรคแกนนำจัดตั้งเนี่ยเจอสมการใหญ่เลยไง
อย่างที่บอกเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ที่เชิญพักอื่นมาร่วมพูดคุยที่เพื่อไทยน่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะบอกไปในทิศทางเดียวกันค่ะต้องไม่มีก้าวไกล
ดังนั้นการจะข้ามคั่วอำนาจเนี่ยการข้ามคั่วอำนาจเนี่ยเกิดขึ้น
แล้วก็มองว่าหลังจากนี้ รอดูได้เลย
ในอาทิตย์นี้น่าจะเห็นภาพต่างชัดเจนขึ้น
ถามอาจารยุทธพรถึงเรื่องของนายกคนต่อไป
ซึ่งอาจารยุทธพรบอกว่ายังไม่ขัดว่าอาจจะเป็นคนที่พักแกนนำเสนอชื่อ
เนื่องจากเกิดการข้ามคั่วแล้วจะส่งผลถึงชื่อของนายกด้วยเหมือนกัน
ลองฟังอาจารย์เรื่องสมการตรงนี้หน่อยค่ะ
แต่ในสมการตรงนี้ทั้งหมดต้องไม่มีพรรคก้าวไกลครับ
ดังนั้นก็ต้องบอกว่าโอกาสที่จะข้ามคั่วเป็นไปได้
แต่ส่วนที่จะบอกว่าแปดพรรคแตกหรือยังเนี่ย
ผมคิดว่าอาจจะยังต้องรอดูอีกสักไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นี้ครับ
น่าจะเห็นภาพที่ชัดเจนนะแต่สัญญาณมาหรือยัง

โดยเฉพาะวันนี้นะครับที่ได้มีการยกเลิกการประชุมแปดพรรค
นี่ไงอาจารยุทธพรก็ให้ความเห็นในมุมของผมนะ
เห็นแบบนี้ถามอีกคนนึงละกันค่ะ
รองศาสตราจารย์นันทนานันทวโรภาส
คณบดีวิทยาลัยสื่อสารการเมืองมหาวิทยาลัยเกริกเนี่ยนะคะ
ก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือน กัน ได้วินิจฉัยใน เรื่อง ขอ
เกี่ยวกับสัญญาณข้ามคั่ว
รื่อง ของ รัฐธรรมนูญ สองเจ็ดสอง กับข้อบังคับการประชุมที่ เหมือนกับจะให้ก้าวไกลเนี่ยหลุดออกไปโดยที่ใช้ปากของพรรคการเมืองอื่นๆถามว่ามันยุติธรรมกับพรรคก้าวไกลไหมมันไม่น่าจะยุติธรรมแล้วมันก็ไม่ชอบธรรมด้วยเขาเลือกเพื่อไทยกับก้าวไกลเดี๋ยวลองฟังอาจารย์นันทนาก่อนนะคะ เขาไม่เอาขั้วรัฐบาลเดิมทำไมจึงจะไปจับกับรัฐบาลเดิม
ประชาชนจะไม่พอใจแล้วก็จะผิดหวังกับการจัดรัฐบาลแบบนี้ค่ะ
นี่ไง ในมุมอาจารย์นันทนาน่ะบอกว่าประชาชนจะไม่พอใจ
เพราะว่าอะไรที่ประชาชนเลือกมาไม่ต้องการคั่วรัฐบาลเดิม
เดี๋ยวประชาชนจะผิดหวังเอ๊นี่ยืมปากเพื่อนมาตัดสัมพันธ์ใช่ไหม
เพราะว่าเพื่อไทยก็ไม่เอ่ยปากพูดเองแต่ให้พักอื่นพูด
และเนี่ยตรงกับสมมุติฐานของคุณชูวิทย์ด้วยนะ
ที่คุณชูวิทย์บอกว่าอะไรนะพาเมียน้อยเข้าบ้าน
บีบเมียหลวงออกจากบ้านค่ะ

อันนี้ถ้าจะเลิกกันเลิกกันสมมุติเป็นแฟนกันอะ
เพราะเขาเปรียบเทียบว่าเป็นสามีภรรยากันมาตลอด

อืม บอกยาก เข้ากันไม่ได้ไหม เออหรือ

หรือว่าทั้งสองคนนี้ไม่ต้องบอกแต่ให้คนอื่นบอกอย่างนี้เหรอ
ก็นี่ไงที่ถึงบอกว่าพาคนอื่นมาไง ใช้ปากคนอื่นบอก อ่าแล้วมีครบครบซ้อนอยู่แล้วเปล่า

ไปจีบแอบจีบกันอยู่แล้วเปล่าแล้วเดี๋ยว ไม่แอบนะไม่แอบ

จะแตกหรือไม่แตกจะแยกหรือไม่แยกเนี่ยคุณผู้ชม
มันไม่ใช่ก้าวไกลแล้วอะเป็น เพื่อไทยแล้วอะ ค่ะ
งั้นก็ร่างใหม่ไหมล่ะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทครับ
หัวหน้าพักเสรีรวมไทยบอกไว้แบบนี้ครับว่า
แล้วก็มีเงื่อนไขใหม่หรือแก้อะไรใหม่ก็ได้
หรือจะมีพักเข้ามาเพิ่มก็ได้นะเป็นเก้าพักหรือสิบพักก็ได้
แล้วพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็บอกว่าก้าวไกลเนี่ยต้องยอมรับ
เพราะที่ผ่านมาแสดงให้เห็นชัดแล้วว่าก้าวไกลรวมเสียงไม่ได้เอง
เพื่อไทยก็เลยต้องมาทำแทน แต่ถ้าจะมีพรรคอื่น
ถ้ามีพรรคอื่นเข้ามาก้าวไกลต้องทำยังไงลองฟังพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ครับ
สวก็บอกถ้ามีก้าวไกลไม่เอา แล้วไปดูที่พรรคอื่นๆ
ภูมิใจไทย รวมไทยสร้างชาติ ชาติพัฒนากล้าที่คุณไม่เอาเขา
ตอนนี้เขาก็ไม่เอาคุณ เออแล้ว ก็พูดคำเดียวกันหมดเลย
เมื่อคุณจะจัดไม่ได้คุณก็ต้องยอมให้คนอื่นเพื่อนคุณ
เพื่อไทยก็เป็นเพื่อนที่ดีของคุณ คุณต้องยอมให้เขาจัด
แล้วคุณก็สนับสนุนเขา เวลาก้าวไกลเขาจัด
เขาจะไปร่วมกับใครเนี่ย ถามว่าเพื่อไทยเขาไปเสือกไหม
เขาไปเสือกไหม ก้าวไกลจะไปเอาพรรคชาติพัฒนากล้า
จะไปเอานู่นนี่มา มาร่วม ก็เป็นเรื่องของก้าวไกล
ผมยังเสือกเลย หวังดีกับก้าวไกล ไปติดต่อชาติไทย
ติดต่อประชาธิปัตย์มาใช่ไหมฮะ ไอ้บางคนคิดไม่เป็น
บางคนในก้าวไกลคิดเป็นใครมอบให้คุณไปนะ
คนแก่อย่างผมมีสมองผมมีประสบการณ์
มาตั้งเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะแต่ไอ้เด็กหนุ่มๆพวกเนี้ย
ยังเป็นวุ้นอยู่เลย แล้วจะหาว่าผมโง่กับพวกนี้ได้ไงเรา
นี่แหละฮะความเห็น ของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ครับเออ
ก็ย้ำนะย้ำกับคำว่าเผือก
คนที่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้นะคุณผู้ชมก็เป็นหนึ่งในแปดพรรคร่วมนี่แหละ
อย่างนายชาวริตขจรพงศ์กีรติครับหัวหน้าพรรคพลังสังคมใหม่
เพราะตอนนี้ก้าวไกลไม่ได้เป็นแก่นำแล้วควรให้อิสระกับพรรคเพื่อไทยในการตัดสินใจว่า
แล้วก็บอกอีกว่าตอนนี้มีการพูดคุยกับอีกสองพักเล็ก
คือพรรคครูไทยเพื่อประชาชนและพรรคใหม่ก็จะมาเติมเสียงให้
เพื่อไทยได้อีกสองเสียงแต่มีเงื่อนไขคือต้องไม่มีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองครับคุณผู้ชม
เนื้อหาทั้งหมดในยี่สิบสามข้อ แต่ละข้อก็เป็นแนวทางในการผลักดันกฎหมายข้อต่างๆครับ
เช่นจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วก็ผลักดันสมรสเท่าเทียมผลักดันเรื่องปฏิรูประบบราชการ

ไม่มีเขาไม่ได้เขียนเรื่องการยกเลิกการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อันนี้ต้องต้องให้ความเป็นธรรมกับก้าวไกลเขาด้วย

ไม่เคยมีแต่ไอ้ที่เขาถูกหยิบยกขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นนโยบายหลักของพักเก้าไกล
ที่เดี๋ยวเขาจะทำเองโดยการยื่นต่อสภาไปตามกลไกของนิติบัญญัติ มันไม่มีใน เอ็ม โอ ยู นะเออ ใช่คือตามกระบวนการ อ่าใช่คือก้าวไกลก็บอกว่า ลำพัง